เพราะฉะนั้นมาดูดีกว่าว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวที่คุณผู้ชมชอบหรือเปล่า
โดยเฉพาะคนที่ชอบเรื่องของการท่องเที่ยว
วิถีชีวิตการท่องเที่ยวแบบคนไทยสมัยโบราณ

มีที่หนึ่งคุณผู้ชมที่ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจมากเลย
รอคอยคุณผู้ชมไปเที่ยวอยู่ก็คืออยู่ที่ชุมชนริมน้ำวัดสารเจ้าจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ที่นี่เห็นแล้วจะต้องบอกว่าพุงกลางแน่นอน
เพราะว่าของกินเพียบไปดูเลยเจ้านี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องของการทำกุ้ยช่ายปั้นกันสดนึ่งกันสดตรงนั้น ก็มี
แล้วก็แพ็คเป็นห่อขายแบบนี้คือเยอะมาก
เพราะลูกค้าเนี่ยแวะเวียนไปโดยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ไปกันให้ได้เลยที่ตลาดริมน้ำวัดสารเจ้าค่ะ
ตั้งอยู่ที่ซอยวัดศาลเจ้าอำเภอบ้านกลางจังหวัดปฐุมธานี
ที่นี่เขาเปิดมานานกว่าสิบห้าปีแล้วนะคะ
โดยบริเวณนี้เมื่อก่อนจะมีเพียงแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวขายอยู่ร้านเดียวเลย
แต่พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระกูใบดีกานภาลัยท่านผู้ว่าในอำเภออบตบ้านกลาง
ร่วมกันพัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นตลาดน้ำ
จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นของที่มีที่ซื้อขายเนี่ย
กันมากมายผู้คนคึกคักมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ครับ
โดดเด่นก็นี่แหละของกินเลือกมากมายหลากหลาย
อย่างร้านกุยช่ายเจ๊มนถือว่าเป็นร้านอร่อยเจ้าแรกที่ขายอยู่กับวัดสรรเจ้ามานานนับสิบปีนะคะ
อย่างที่เห็นภาพไปว่านี่แหละนั่งปั้นกันสดนึ่งกันสดหน้าร้าน
ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะซื้อกลับไปฝากคนรู้จัก
แล้วก็ไม่แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมไปสอดส่องดูอีกทีซิว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
มีร้านปลาทอดหลายที่หลายเจ้าเลยนะคะที่ก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับต่างกันไป
ติดอกติดใจกันแน่นอนอย่างร้านคุณเจนปลาทอด
ก็มีทั้งปลาสลิดทอดปลาช่อนทอดปลาเนื้ออ่อนปลารากกล้วย
กรอบกินได้ทั้งกล้างอร่อยแบบนี้
ปลารากกล้วยเนี่ยหาทานยากนะจะบอกให้
แต่ว่ามีที่นี่แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายด้วยนะคะ

ใช่แล้วการันตีความอร่อยกันทุกร้านแน่นอนนะคะ
ไม่แค่นั้นคุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าไปที่อย่าพลาดร้านนี้
นิสากรขายข้าวแช่ตำรับชาวมอนค่ะ
ดูสิจัดเป็นสำหรับให้แบบสวยหรูดูดีซื้อฝากก็เป็นที่อกถูกใจ

ร้านผานิดขายกล้วยปิ้งสูตรโบราณ

โอ้โห อวบเลยนะแล้วก็มีขนมตาลขนมใบเอ่อ
อะไรนะใบบัว

แล้วก็ขนมไทยอีกหลายอย่างให้เลือกซื้อเลือกหากัน
เขาไปกันเป็นครอบครัวไปสัมภาษณ์ครอบครัวนี้กันหน่อย

ครอบครัวมาทุกอาทิตย์ที่วัดศาลเจ้าปฐุมธานีค่ะ
ก็หากินอาหารอร่อย แล้วก็หากินง่าย
ก็คือใครที่มาที่นี่ก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
โอ้โหเชื่อแล้วว่าต้องทานกันเยอะแน่

อันนั้นเด็กอยู่ค่ะค่ะ

คุณผู้ชมไปกันเพราะว่านอกจากได้ไปหาอะไรอร่อยทาน
แล้วนี่คุณไปขอพรไปขอโชคขอลาบ
จากเจ้าพ่อวัดศาลเจ้าแล้วก็สารเซียนแปะนะคะ
เขาว่ากันว่าใครมาที่นี่นี่นะคะ
ขอโชคลาภแล้วประสบความสำเร็จกันหลายคนเลยนะ

เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนตลาดชุมชนวัดสรรเจ้าจังหวัดปทุมธานีค่ะ
คือเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมส่งไลน์มาว่าไปมาแล้วนะคะ
ที่เนี่ยค่ะที่ปฐุมธานี
ดิฉันเคยไปของกินเยอะมากไปทานก๋วยเตี๋ยวมา